ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเพื่อนลุกมาเข้าห้องน้ำ
เพื่อนบอกว่าเห็นว่าหนูกำลังเดินไปที่ทะเล
เหมือนหนูโดนสะกดอะพี่แจ๊ค เธอมานี่หน่อย

ไม่มีจริงหรอกอะไรนักหนาก็ไม่รู้
แต่แม่ท่านก็บอกให้จุดทูบและทำแบบนี้นะ

เห็นร่างร่างหนึ่งอะค่ะ

มันคือศพของผู้ชายที่ชวนหนูเล่นน้ำ

ขออนุญาตสวัสดีปีใหม่แบบไทย

สถานีผีดุกลับมาพบกับคุณผู้ชมเหมือนเดิมครับ
กับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีแน่นอนครับ
ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่ม
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์หลอนสยองขวัญสั่นประสาท
เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมกัน
และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ
จะได้ไม่พลาดรายการดีอย่างสถานีผีดุของเรานั่นเองครับ

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์สยองขวัญ
ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่เจอเจอกับตัวเอง

หรือว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคนรอบตัว
อย่าเก็บเรื่องราวเหล่านี้ไว้คนเดียวนะครับ

โดยการส่งที่อีเมลของรายการครับ
ส่วนเนื้อหาในรายการของเราค่ำคืนวันนี้
แม้ว่าจะเป็นวันปีใหม่แบบไทย
หลายท่านนั้นไปเล่นน้ำสงกรานกัน
แต่ความสยองขวัญความตื่นเต้น
ยังคงอัดแน่นเหมือนเดิมในสถานีผีดุของเรา
และวันนี้แขกรับเชิญเขาพร้อมแล้ว
ที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ร้อนให้กับทุกท่านนั้นได้รับฟังกัน
ส่วนจะเป็นใครนั้นไปติดตามรับชม

และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยี่ยมในรายการ

นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ

เรื่องแรกก็คือความลับของบ้านเพื่อน
เรื่องที่สองก็คือความลับของตระกูล
และเรื่องที่สามหมาดเลยครับ

และวันนี้เขาก็มาในธีมที่เกี่ยวข้องกับความลับอีกแล้วครับ

วันนี้เราเจอกันต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ที่ร้านกาแฟ
เจอกันประมาณสักสองสามครั้งแล้ว
แต่ยังไม่เคยมีโอกาสได้มานั่งคุยกันแบบกิจจะลักษณะ

เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งลี้ลับ

วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราได้มานั่งคุยกัน

ถ้าโลกนี้มีผีพี่มีกราฟเปอร์เซ็นต์ให้ร้อย

ศูนย์เปอร์เซ็นต์ว่าโลกนี้ไม่มีผี เพราะว่า ไม่เชื่อ ใช่ค่ะไม่เชื่อไงคะ ใช่คือหนูต้องพูดกับพี่แจ๊คแบบนี้ค่ะว่า
ความไม่เชื่อของหนูเนี่ยไม่เชื่อต้องลบหลู่ค่ะมีจริงเหรอขอเจอ
ที่หนูบอกว่าผีไม่มีจริงเพราะสิ่งที่หนูเห็นมันคือแค่ดวงวิญญาณค่ะพี่แจ๊ค
คำว่าผีสำหรับหนูนะผีคือภาระ เขาทิ้งร่างไปก็เหลือแค่ดวงจิต ก็คือวิญญาณ
เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอยู่ในขันห้าของมนุษย์ทุกคนพี่แจ๊ค ผีไม่มีจริงมันคือแค่วิญญาณ
ที่เขาได้เจอหรือกระทำก่อนที่เขาจะตายเท่านั้นเองหนูถึงบอกว่าผีไม่มีอยู่จริง
เขาไม่เชื่อว่าผีมีจริงเขาไม่เชื่อว่าผีมีอยู่จริงแต่เขาเป็นคนเห็นผี

ก็แล้วแต่คุณผู้ชมแต่ผีไม่มีจริง

คือหนู คือหนูต้องบอกกับพี่แจ๊คแบบนี้ค่ะว่า
บางทีอะ หนูยอมรับนะ หนูเป็นคนกลัวมาก อืม
กำแพงที่หนูสร้างเนี่ย มันไม่มีจริงหรอก
มโนไปเองคิดไปเอง
แต่สิ่งที่เราได้เจอได้ประสบกับตัวเราเองอะพี่แจ๊ค
มันเป็นอะไรที่หาคำตอบไม่ได้ว่ามันมาได้ยังไง

ทีนี้มาว่ากันถึงเรื่องที่จะมานั่งพูดคุยกันในวันนี้
แต่ละเรื่องเนี่ยมันก็จะมีความลับเข้ามาเกี่ยวข้อง

วันนี้มาพร้อมกับชื่อเรื่องว่า
ความลับของหนุ่มแซ่บ
หนุ่มแซ่บในที่นี้คือ

ไม่ใช่เรา ไม่ใช่หนูค่ะพี่แจ๊ค
จะเป็นความลับของสาวแซ่บแต่น่าจะเป็นเรา ใช่
ความลับของหนุ่มแซ่บเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใคร?

คนที่เจอเองกับตัวเลยค่ะ อืม เอาเป็นยังไงไหนเล่าให้ฟัง ก็คือตอน
นะคะพี่แจ๊คหนูก็อยู่หัวหินเนอะแล้วก็มีพระทุดงพี่แจ๊ค ท่านเหมือนมาจากไหนไม่รู้นะ เหมือนธุดงค์ผ่าน
ใช่ทุดงผ่านมาเราด้วยความแบบอุ้ยจะนิมนต์ท่านเข้าบ้าน

พระจะไม่เข้าชายคาบ้าน
นะคะเราก็เลยเออตัดสินใจ

ตรงนั้นก็เลยนิมนต์พระคุณเจ้าแบบมาฉันอาหารตรงหน้าสารา เออพอหนูก็ทำกับข้าวเนาะ อืม
ความแบบเสน่ห์ไปจะวงจังหวัดก็เลยแบบไปทำกับข้าวพอทำกับข้าวไปเสร็จไปถวายท่าน
ท่านก็รับประเคนเนาะ แล้วอยู่ๆท่านก็พูดขึ้นมาว่า ช่วงเนี้ย
อย่าอยู่ใกล้น้ำนะ อ๋ออยู่ก็ทักขึ้นมา อืม ใช่ค่ะ
ช่วงนี้อย่าอยู่ใกล้น้ำนะบ่อน้ำหรือแม่น้ำหรือทะเล
ห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดอืมด้วยความที่เราน่ะลูกทะเลอืม
คนหัวหิน ใช่ มันก็ต้องอยู่ใกล้อยู่แล้ว เออเออเออเออ
เราก็เลยเหมือนแบบไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรตรงนั้น
ก็เลยรับไว้อืมก็เลยรับไว้ครับแล้วพอพระท่านให้พร
เราก็รับพรอย่างดีดีเลยพี่แจ๊ค ท่านก็พูดย้ำมาอีก ช่วงเนี้ย
อย่าอยู่ใกล้น้ำนะอืมเอาแล้วกระเทยวาแล้วพี่แจ๊คครับ
กูต้องเป็นอะไรแน่เลยอะ เนาะพอบทสุดท้ายเราก็โอเค
พระเตือนแล้วเอออะไรก็เออไม่เป็นไรหรอกคงไม่มีอะไรหรอก
เพราะถ้ามีอะไรเนี้ยเสียงที่เราได้ยินเขาจะคอยเตือนเราเองอืม
ความคิดของเราพี่แจ๊ค เสร็จเพื่อน มึงกูกำลังไปหัวหินกันนะ
เดี๋ยวไปเที่ยวทะเลกันอืมไปเที่ยวบ้านมึงอืมฮะซึ่งพระอืม
ท่านเพิ่งเตือนเราไปว่าอย่าอยู่ใกล้น้ำเดี๋ยวเพื่อนโทรมา
วันนั้นเลยตอนเย็น มันเลี่ยงไม่ได้พี่แจ๊คก็เลยตัดสินใจว่า
ไปเที่ยวปานบุรีเลยละกันอืมไปที่เขาเขาหนึ่งอืม
ตรงนั้นพี่แจ๊ค ซึ่งมันก็เป็นบ้านพักเนาะค่ะติดทะเลเราก็
ความกระเทยเนอะพี่แจ๊คก็เลยแบบมึงเล่นน้ำกันอืม
นู่นนี่นั่นซึ่งเป็นวันพระใหญ่พอดีพี่แจ๊ค ครับ เราก็เลยเหมือน
ทำแคมปิ้งกันบ้านมีไม่นอน นอนอะไรเต็นท์ อ๋อนอนเต็นท์
กางเต็นท์ ใช่ก็คือช่วงนั้นก็ต้องพูดเลยนะว่าตอนนั้นโสด ได้ feeling ได้ไป
ตัวเปล่าเน่าเปรียว ซึ่งเพื่อนแต่ละองค์ละองค์ก็มีทั้งสามี
มีทั้งภรรยากันไปเนาะ ไปคนเดียวกูกูไปคนเดียวเราไปคนเดียว
เป็นเลขขี้ ใช่เราก็เลยเหมือนแบบกินกันนู่นนี่นั่นแล้วมีความเชื่อ
ความเชื่อของคนที่นั่นพี่แจ๊ควันพระไม่ว่าจะเป็นวันพระเล็กพระใหญ่
อืมเขาจะไม่ลงทะเลกัน ใช่อ๋อที่นั่นเขาเชื่อกันอย่างนั้น
เขาเชื่อกันแบบนั้น เขาบอกค่ะเหมือนผีพลาย เพราะเขาบอกไหม
ผีอะไรเขาจะขึ้นมา ด้วยตอนนั้นเนาะวัยขนองของเราพี่แจ๊ค
ไม่มีอยู่จริงหรอก เราไม่ใช่คนแถวนั้นอะเราไปเที่ยวทะเลเราก็ต้องไปเล่นน้ำทะเลดิวะ
พี่จะมาบอกว่าหนูไม่ใช่คนแถวนั้นแล้วลงทะเลต้องเล่นทะเล
บ้านหนูอยู่หัวหินก็มีทะเล แต่ความดันทุลังอะ อืม อืม
ไปปานบุรี ตกกลางคืน กลางวันไม่เล่นนะ ลงน้ำเล่นกันตอน
เล่นกลางคืน ใช่ พอเล่นกลางคืนเราก็เพื่อนก็ขึ้นไปกันแล้ว
หนูก็ขึ้นมาอาบน้ำอาบท่า เสียงที่หนูคุ้นเคยพี่แจ๊ค อืม
มึงห้อยพระซะนะอืมครั้งนี้กูช่วยมึงไม่ได้นะอืม
พูดถึงเสียงเสียงนี้บ่อยมากที่คุณไอมอนจะเรียกว่าส่วนตัวคือจะเรียกว่าท่านแม่
ใช่ค่ะ ก็พอเราได้ยินด้วยความที่เมาเนอะไม่ใส่เชิด
ด้วยความเชิดของหนูเนี่ยนะพี่แจ๊ค เพื่อน ก็ยังไม่นอนกัน
หนูก็เข้านู่นนี่นั่นนอน แม่เขาก็พูดเนาะว่า
มึงหาพระมาใส่ซะนะ ครั้งนี้กูช่วยมึงไม่ได้นะ

เพื่อนลุกมาเข้าห้องน้ำแล้วตอนนั้นน่ะ เพื่อนบอกว่า
เห็นว่าหนูกำลังเดินไปที่ทะเล

พอเดินไปเพื่อนบอกที่เห็นนะคะ

เหมือนหนูโดนสะกดอะพี่แจ๊ค

เสียงผู้ชายคนนี้ไม่ต้องหล่อแน่

หุ่นแบบกล้ามปูสูงร้อยแปด

เธอเล่นน้ำเป็นเพื่อนเราหน่อยสิ

เธอจะดีหรอมันไม่ดีนู่นนี่นั่นจริต
พี่แจ๊คก็เลยแบบเล่นก็เล่น

จากที่บอกเมื่อกี้เพื่อนเห็นพี่แจ๊ค
เพื่อนก็เลยรีบพาหนูไปโรงพยาบาล
แสดงว่าเพื่อนเห็นตั้งแต่เราเดินจากเต็นท์

พอนู่นนี่นั่นเสร็จ

พี่แจ๊ครู้ไหมว่าหนูสลบไปกี่วัน

คือนอนนอนไม่ได้สติกันเจ็ดวัน

เพราะบางคนที่บอกว่าเวลาสลบไปหรือว่า

แต่เหมือนกับ สมองหรือว่าจิตเขายังทำงานอยู่อะ

ตอนนั้นเห็นเหมือนตัวเองอะ

กำลังจะเหมือนเหมือนกำลังจะเข้า

พี่แจ๊คเราก็เลยทำไงรู้ป่ะ

แม่ช่วยหนูด้วยแม่หนูไม่ไหวแล้ว
ท่านแม่ก็มาก็ช่วย

เขามาดึงฉุดกระชากเรา

เหมือนเขาจะเอาเราไปแต่แม่ไม่ยอม
พอผลสุดท้ายแม่เขาก็เลยเหมือน

เหมือนเขาจะเอาไว้ให้ได้ ใช่

ซึ่งเราบอกไม่ไปกระเทยไม่ไปค่ะ
ฉันยังเป็นคนคุณไม่ใช่คนค่ะ

แล้วพอผลสุดท้ายแม่ท่านแม่เนาะ เขาท่านก็เลยพาเราเนี่ย
ทำอะไรบางอย่างไปสอนด้วยนะ ท่องคาถานี้นะ แบบนี้นะ
นี่คือหมายถึงว่าตอนที่เราสลบอยู่เจ็ดวันเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะพี่แจ๊คท่องคาถาแบบนี้นะ

ห้ามผิด ห้ามดู ห้ามจด

เราท่องออกมาตั้งจิตให้นิ่ง

ก็พอเราท่องคาถาได้
จำคาถาได้อะไรได้พี่แจ๊ค

ผู้ชายคนนั้นก็ยังอยู่ที่ที่ร่างหนู
เขาก็ยังจะฉุดกระชากบอกไม่ไปหนูก็สะบัดมือ
แล้วก็เข้าร่างแล้วก็สะดุ้งตื่น

พอหนูดีขึ้นอะไรขึ้นออกจากโรงพยาบาลไปเที่ยวต่อ
จนเสียงเจ้าแม่ท่าน เสียงท่านแม่เนาะ

หนึ่ง ดอกดาวเรืองสิบสองดอก ครับ
ข้าวตอกดอกไม้นะคะ
น้ำอบแป้งร่ำอืม
ทูบ เทียน
ซึ่งหนูต้องบอกกับพี่แจ๊คว่า
หนูไปวันหนูไปวันแรก

ซึ่งหนูอยู่ตรงนั้นครบเจ็ดวันพอดี

เขาเตรียมให้เตรียมก็คือวันนั้นก็คือครบรอบวันพระ

ไม่มีจริงหรอกอะไรนักหนาก็ไม่รู้
คิดไปเองพวกมึงอะนู่นนี่นั่น
แต่แม่ท่านก็บอกให้จุดทูบและทำแบบนี้นะ
พอทำแล้วก็สวดตามแม่เขา

เห็นร่างร่างหนึ่งอะค่ะ

แล้วเดินไปใกล้ๆพี่แจ๊ค

ของผู้ชายที่ชวนหนูเล่นน้ำ
เดี๋ยวนะไอมอนกำลังจะบอกว่ามีศพลอยมาติดตรงนั้นจริงเหรอ ใช่

ใช่ค่ะเขาหากันสามสี่วันไม่เจอ
อะไรยังไงอะศพใครอะไรยังไงอะ
คือศพนั้นนะคะเป็นศพของชาวประมง

แล้วเขาก็จมน้ำตกเรือจมน้ำ

แล้วมันก็มาติดอยู่แถวนั้นอะครับ

ด้วยความที่เราอยากรู้

ก็ลองเดินไปดูหน้าศพสิ

กูขอใช้ชีวิตคนเดียวไม่อยากมีผัวแล้ว

เขาก็ยังไม่ไปนะพี่แจ๊ค
เช่น หนูเป็นคนใส่แว่นนอกแว่นมอเตอร์ไซค์
เพื่อนตะโกนถามเพื่อนขับรถมามึงผู้ชาย
ที่ไหนซ้อนท้ายมึงล้อหรอ เอาแล้วไง อืม
ยังไม่ไปอีกเหรอ บิดไปก็ไปกินข้าวอะไรปกติ
รอปภ พอไปถึงคอนโดเนาะที่หัวหินไปคอนโดเพื่อน
รอปภพูดว่าอ้าวคุณไอมอนทำไมวันนี้พาผู้ชายมาด้วยล่ะ
เพิ่งได้มาเหรอ อืมพี่หนูมาคนเดียว
อ้าวแล้วผู้ชายที่เข้าไปด้วยเมื่อกี้ ไม่ค่ะหนูมาคนเดียว อืม
จนเรื่องเนี้ยมันทนไม่ไหวจริงๆแจ็ค แล้วหนูนอนไม่หลับเลย
หนูนอนไม่หลับเลยพี่แจ๊ค หนูได้ยินเสียงผู้ชายคนนั้นอะ
กระซิบอยู่ตลอดเลย ว่า เป็นเมียเรานะ อืม
เป็นเมียเรานะซึ่งด้วยความที่ หนูก็พูดตะโกนไปว่า
กูไม่ใช่ผู้หญิงค่ะกูไม่มีมดลูกค่ะอืมแล้วไงอะ
เราไม่ชอบเราชอบแบบนี้อืมพี่แจ๊คถ้าเป็นพี่แจ๊ค
พี่แจ๊คจะทำยังไง อันนี้ไม่รู้เลยฮะ ใช่
หนูก็เลยตัดสินใจว่าไปหาพระอาจารย์ อ่า
ไปหาพระอาจารย์ที่เรา ใช่ ทำอะไรสักอย่างเพื่อให้เขา อืม
พอขึ้นไปหาพระอาจารย์ ประโยคแรกที่พระอาจารย์เห็นหน้าเลย
ลูกศิษย์กูเท่านั้นนะถึงจะขึ้นกุฏิกูได้ ใครไม่ใช่ลูกศิษย์กูไม่ต้องขึ้น
เขาก็เรียกชื่อหนูไอม่อนขึ้นมาค่ะขึ้นไป
ประโยคแรกท่านพูดว่ากว่ามึงจะมาหากูได้เนอะอืม
ไม่รอให้เขาเอาไปอยู่ด้วยก่อนล่ะ หนูก็เลยถามพระอาจารย์พระอาจารย์
ต้นสายไปเหตุแล้วมันเกิดจากอะไร อืม พระอาจารย์ก็เลยบอกว่า ตอนที่มึงไปเที่ยวกันอะ
มึงพูดอะไรไว้ อืม หนูเลยนั่งคิด หนูพูดอะไรพระอาจารย์
หนูไม่ได้พูดอะไรนะ มึงมั่นใจใช่ไหม คิดดีดีอืม
หนูก็คิดคิดคิดคิด หนูพูดไปว่าไงรู้ไหมพี่แจ๊ค หนูไปถึงที่หนูพูดว่า
กูอยากมีผัวว่ะไม่ว่าจะเป็นผีตัวไหนที่อยากกูก็มา อุ้ยขออนุญาตค่ะ อืม ใจเย็นอืม
อนุญาตค่ะแล้วพอผลสุดท้ายก็เลยแบบ อืม เขาก็เหมือนเขาได้ยิน
พี่แจ๊ค พูดไปเพราะอารมณ์แบบไม่รู้ว่าอารมณ์สนุกหรืออารมณ์อะไรนะตอนนั้น
ใช่ ซึ่งเราคิดว่าเราไปเที่ยวเนอะทะเลมันก็คือบ้านเราเนอะ
ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรผลสุดท้ายก็พระอาจารย์ก็ให้อาบน้ำมนต์
ให้ถือศีลซึ่งตอนนั้นถือศีลไม่พอ ก็เลยโกนหัวบวชเนรตอนนั้นบวชเนรเนาะ
กรุบกรุบบวชเนรพอบวชเนรก็อะก็อุทิศบุญให้เขา
เขาก็มาในฝันบอกว่าก็แค่เนี้ยทำไมไม่ทำให้ตั้งแต่ทีแรกอืม
แล้วทำไมเราต้องเป็นคนทำ คุณไม่ไปหาญาติคุณล่ะ
หนูก็พูดแบบนี้พี่แจ๊คเขาบอกว่าไม่อะเราอยากได้จากเธอ
เธอก็ต้องทำให้เราอืม
ก่อนศึกพี่แจ๊คสมมุติพรุ่งนี้หนูจะศึกเนอะ
หนูเข้าไปกราบพระอาจารย์พระอาจารย์พรุ่งนี้หนูสึกนะ

ซึ่งมันกำลังมาตรงนั้นหนูถามพระอาจารย์ว่า

พระอาจารย์ก็เลยตอบกลับโดยที่ไม่คิดเลยนะว่าพี่แจ๊ค

นั่นแหละค่ะจะเป็นความลับเรื่องต่อไปพี่แจ๊ค

แล้วจะมีสิ่งที่เราเคยไปบ้านเพื่อนตรงนั้น

ซึ่งไอ้ความลับเนี่ยนะตอนนั้นคือเรายังไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรที่จะตามมา

ผู้ชายที่จมน้ำคนนั้นด้วยครับ

ซึ่งมันหนูก็นั่งคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้แน่นอน อ่า
แต่พระอาจารย์ท่านพูดว่า
จะเป็นไปไม่ได้ล่ะ ก็นั่นอะมันไม่ใช่คนปากน้ำ อืม มาเป็นซวย อืม เป็นสวยคือเป็นคนสวย
ใช่ค่ะ มันเป็นคนซวย ครับ แค่มาอยู่ปากน้ำเฉย
ระวังไว้ให้ดี

ก็เลยมันเป็นอะไรที่หนู

จากการที่หนูต้องไม่ต้องรู้ไม่ต้องเห็น
ขอเป็นมนุษย์เดินดินกินชาบูเรื่อยไปได้ไหม
เท่านั้นเองพี่แจ๊ค แล้วพระอาจารย์ว่าไงครับ
เมื่อมึงตายเท่านั้นแหละ ประโยคสั้นๆแค่มึงตาย
มึงก็ไม่ต้องมารับรู้อะไรแบบนี้แล้ว เท่านั้นเองค่ะพี่แจ๊ค
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ที่เราที่เราคุยกันเนี่ยที่คุณไอมอนเล่ามา
แล้วเขาก็เหมือนไปออกเรือออกอะไรอะไรอย่างเงี้ย

ซึ่งคำตอบตรงนี้พี่แจ๊คหนูถามพระอาจารย์เนาะ

พระอาจารย์บอกว่าก็ของบ้านเพื่อนเป็นสวย

นี่ไงเจอแล้วไงผีซวย
มึงให้บุญเขาแล้วมึงก็ไล่เขาด้วย
เขาก็ไปบอกพวกที่มึงเคยทำสิ
ก็เตรียมรับให้ดีแล้วกัน

ผู้ชายคนนั้นยังไปตามหลอกหลอนเพื่อนอยู่
เพื่อนที่ไปเที่ยวด้วยกัน ครับ นะคะ
สองเพื่อนทุกคน
ทั้งบวชพราม บวชเนรเหมือนกันทุกคนเลยอืม
แล้วเพื่อนที่บ้านอยู่สุพรรณ
พูดกับหนูมาคำหนึ่งว่า
มึงเขาไม่ได้มาหากูนะ
แต่พ่อมาหากู

เพื่อนมึงระวังตัวไว้ให้ดี

ที่เราเคยไปแก้ของให้กับบ้านนั้น

ก็คือกำลังจะตามกลับมา

เหมือนคนเห็นผีทั่วไป
หรือคนเห็นกรรมคนอื่นอย่างนี้

แล้วเจ้ากรรมในเวรเขาไม่พอใจ

แล้วถ้าตอนนั้นดวงเราไม่ดีอยู่
เจ้ากรรมในเวรของเรากำลังกำลังทำอะไรเราอยู่เนี่ย

เจ้ากรรมในเวรพี่กับเจ้ากรรมในเวรหนูอืม

พี่รอดแต่หนูโดน

ซึ่งแต่เราก็ผ่านพ้นตรงจุดนั้นมาได้

จากอะไรต่างที่เราใช้ป้องกันอยู่

ที่อยู่เขาจะมาจูนติดกับเรา

แล้วก็พยายามที่จะเรียกให้เราไปที่น้ำ

ตอนที่จิตเราไม่ได้อยู่ในร่างนั้นแล้ว

แล้วเขาก็ยังคงตามตามรังความ

พอศึกออกมาปุ๊บเขาจะกลับมาอีก

ความลับเรื่องต่อไปค่ะ
ก็คือขอเกินไว้นะคะพี่แจ๊ค
เป็นความลับเกี่ยวกับเจ้ากรรมในเวร
เขาจับมือกันอืมแล้วมารุมสกรรมหนูอืม
ที่หนูเข้าไปยุ่งเรื่องของเขา
เฉกเช่นเดียวถ้าเป็นคนทั่วไปอย่างนี้พี่แจ๊ค
ถ้าสมมุติพี่แจ๊คมีคนรู้จัก
เขาทะเลาะกันอยู่แล้วพี่แจ๊คเขาไปยุ่ง

ซึ่งมันกำลังกลับมาหาหนูตอนนั้น
แล้วหนูผ่านมาได้โดยบุดหวิดเลยพี่แจ๊ค อืม
หนูเกือบตายเป็นครั้งที่สองแล้ว

ซึ่งมันก็จะไปต่อเนื่องกับเรื่องที่
คุณไอมอนจะเล่าต่อไป

วางแผนในเรื่องเล่าที่เขาที่เขาจะเล่า
เป็นฉากเป็นตอน

ประสบพบเจอกับเรื่องพวกนี้
จากการที่เขาไปอยู่ในถูกที่ถูกเวลามั้ง
หรือว่าผิดที่ผิดเวลาแล้วแต่จะเรียก

แล้วก็เอาตัวเองเนี่ยไปเหมือนกับ
สกัดกั้นกรรมของคนอื่นเขา
จนมันเป็นที่มาของความ
โกลาหลเรื่องเล่าต่างที่มันเกิดขึ้น
กระทั่งเรื่องนี้ที่ดูเหมือนว่ามันจะไม่เกี่ยวกันด้วยนะ

เพราะเรื่องนั้นรู้สึกมันเป็นที่อ่างทอง

แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงนั้น

แล้วไปมาคือมันไปลุงตุงนังกับอันนั้นอีก

อยู่ที่มึงจะรับมือยังไงเท่านั้นเอง

เรื่องของความบังเอิญมันก็จริงนะครับ

คุณผู้ชมก็ลองใช้ดุลยพินิษฐ

มันยังมีเรื่องที่ต่อเนื่องกันมา
ยังมีความลับอีกประมาณสักกี่ความลับ
มีอีกสี่ความลับ

ทำไมหนูถึงต้องมาเจออะไรแบบนี้

โอเคทั้งหมดเลยอย่างที่บอกคือมันเป็น
เรื่องของความเชื่อมันเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ

เชื่อว่าแต่ละคนก็จะมีที่ยึดเหนียวทางจิตใจ

หรือที่นั่นที่นั่นที่นี่

อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคน
และนี่คือเรื่องราวของคุณไอมอน

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญประสบการณ์ลี้ลับเหนือธรรมชาติ

อย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ

เราก็จะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์หลอน
เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล

และแขกรับเชิญสัปดาห์หน้านั้นจะเป็นใคร
พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงเหมือนเดิม
สำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลาครับ
พวกเราทีมงานสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อน
ผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีพร้อมด้วยทีมงาน
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันวันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ รับชมเรื่องราว
ผีโคตรดุกับรายการสถานีผีดุในเพลลิสต์นี้
คลิกเพื่อรับชมกันได้เลยครับ